ทีนี้ในเมื่อหนองท่าผาถูกวิสามัญไปแล้วนะครับ
เสียชีวิตแล้วเนี่ยลูกพี่ของหน่องท่าผานะฮะ

กำนันนกนะนายประวีนจันคล้ายอายุสามสิบห้าปี
วันนี้ยังถูกคุมตัวอยู่ที่ตำรวจกองปราบนะฮะที่กองปราบราม
ที่กรุงเทพนะครับ วันนี้นะฮะตำรวจก็นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
ตำรวจกองปราบนะครับคุมตัวนายประวีนหรือว่ากำนันนกนะครับ
ออกจากห้องควบคุมตัวสพเมืองนครปฐมนะฮะนี่นะฮะ
เพื่อจะนำมาที่กองปราบรามหลังจาก โอนคดีไปที่กองปราบนะครับ
ที่กรุงเทพนะครับมามอบตัวเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้
คือเมื่อคืนทั้งคืนเนี่ยตำรวจก็สอบปากคำกำนันนกนะครับ
แต่ว่าตามรายงานบอกว่ากำนันนกนี่คนนี้นะฮะ
ยังไม่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ย
จากการสังเกตการณ์ที่ตำรวจไปรอตั้งแต่เช้าที่นครปฐมที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
เพราะต้องถูกส่งต่อไปกองปราบ พอเห็นตอนเช้าที่ถูกคุมตัวออกมาเนี่ย
ดูสภาพอิดโรยอย่างเห็นได้ชัดนะฮะสีหน้าเรียบเฉยนะครับ
แต่เปลี่ยนสีเสื้อเมื่อวานมามอบตัวเนี่ยเสื้อขาววันนี้ใส่เสื้อดำนะฮะ

แล้วก็ยังไม่พูดหรือว่าตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชน
นักข่าวก็ถามไปหลายคำถามนะครับแต่กำนันนกยังไม่ตอบนะครับ
จากนั้นสิบนาฬิกาก็ถูกคุมตัวส่งมาถึงกองปราบรามนะครับ
ที่กรุงเทพนะฮะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ให้โอนคดี จากพื้นที่สพเมืองนครปฐมมาอยู่ที่กองปราบรามนะครับ
สื่อมวลชนก็เจอก็ถามอีกนะฮะท่านผู้ชมครับ ว่าเอ๊ะรู้
มีส่วนอะไรหรือว่าสั่งอะไรในหน่องหรือเปล่า รวมทั้งให้ไปทำลายหลักฐานอะไรในที่เกิดเหตุบ้างหรือเปล่า
แต่กำนันนกก็ยังไม่ตอบอะไรนะครับนี่นะฮะ

พ่อแล้วก็แม่นะครับพร้อมด้วยลูกสาว
พร้อมด้วยทนายความนะครับที่มาที่กองปราบนะฮะ สื่อมวลชนก็พยายามจะสอบถามนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ทางครอบครัวกำนันนกก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับ
ก็ถูกนำตัวขึ้นไปที่ห้องสอบสวนทันทีนะครับตำรวจใช้เวลาในการสอบปากคำหกชั่วโมงนะฮะ
แต่ว่ายังสอบปากคำไม่เสร็จนะครับทางญาติและครอบครัวของกำนันนกก็กลับลงมาข้างล่างนะครับ
แต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนนะฮะ แล้วก็ขึ้นรถตู้ออกไปนะครับ
แต่นี่ก็เป็นสิทธิ์นะฮะว่าจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยแบบไหนอย่างไรนะครับ
เปิดเผยว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้น ตัวผู้ต้องหาคือกำนันนกให้การปฏิเสธนะครับ
ตลอดข้อกล่าวหา โดยขณะนี้ ศาลเนี่ยอนุมัติหมายจับ
ในคดีเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นนะฮะซึ่งในการสอบปากคำเนี่ย
กำนันนกให้การปฏิเสธ รวมทั้งให้การขัดแย้งกับความจริง
โดยกำนันนกเนี่ยตำรวจบอกว่าอ้างว่าในคืนเกิดเหตุ
ไม่ได้ทะเลาะวิวาทกับสารวัตรศิวพร หรือว่า สารวัตรสิวสารวัตรศิวกรนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นคนสั่งยิงด้วย ซึ่งตัวกำนันนกเองได้เตรียมการกับทนายความ
ในการสอบปากคำไว้แล้วตำรวจบอกนะครับขณะเดียวกันเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะ
ตำรวจจะเรียกพยานในพื้นที่เนี่ยเข้ามาสอบสวนเพิ่มเติม
รวมทั้งตำรวจทั้งยี่สิบเอ็ดนายที่อยู่ในงานเลี้ยง
ที่พื้นที่ของ กำนันนกในคืนวันเกิดเหตุเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำพรุ่งนี้นะครับ
ให้ทยอยมาสอบปากคำเนี่ย ความจริงก็ทยอยมาสอบปากคำเนี่ย
ประมาณสิบนายแล้วนะฮะโดยจะเทียบเคียงกับสำนวนคดีของสพเมืองนครปฐม
ที่มีการสอบสวนไปก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามในส่วนทนายความของกำนันนกนะครับ
ไม่ได้เตรียมหลักทรัพย์อะไรมาประกันตัวในวันนี้นะครับ โดยบอกว่าได้ขอยื่นประกันตัวไปแล้ว
ตั้งแต่มามอบตัวเมื่อวานนี้ที่สพมนครปฐมแต่พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
วันนี้ถูกส่งมากองปราบก็เลยยังไม่ได้มายื่นอะไรเพิ่มเติม
โดยกำนันนกยังสามารถใช้สิทธิ์ขอประกันตัวได้ต่อในชั้นศาลนะครับ
วันพรุ่งนี้ เจ้าหน้าที่จะนำตัวกำนันนกไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดานะครับ
ทนายความกำนันนกนะฮะนี่ผู้สื่อข่าวก็ถามนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวทางคดีต่างๆนะครับก็ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนสั้นๆนะครับ
บอกว่าตัวเขาก็เป็นแค่นักกฎหมายบ้านนอก อย่ามาถามอะไรมากเลยนะ
นี่แล้วก็ เดินออกไปนะฮะ
นะครับ ขอร้องกับผมนักนักกฎหมายบ้านนอกนะ อืม อืม
ตอนนี้ทางครอบครัวเขากังวลใจอะไรอยู่ไหมครับทนาย อย่างเงี้ยความรู้สึกก็ได้ครับทนาย
ส่วนเรื่องการทำหน้าที่ตำแหน่งกำนัน
ของกำนันนกเนี่ยนะครับล่าสุดในอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ
ในอำเภอยุทธนาโพวิหกลงนามในคำสั่งให้กำนันนก
นายประวีนจันคล้ายกำนันตำบลตากล้อง แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลตากล้อง
ซึ่งนายอำเภอพิจารณาแล้วเห็นว่าหากคงให้อยู่ในตำแหน่งต่อไป
จะเป็นการเสียหายแก่ทางราชการคือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ประกอบกับคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญและอยู่ในความสนใจของประชาชน
หากอยู่ในตำแหน่งต่อไปจะเป็นการเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง
ในอำเภอเมืองนครปฐมจึงได้ออกคำสั่งให้กำนันนกพักหน้าที่นะครับ
พร้อมทั้งตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงโดยไม่รอคดีอาญา
และหรือหากผลการสอบวินัยร้ายแรงเป็นผลอย่างไรก็ให้ดำเนินการตามนั้นนะครับ
นี่นะฮะประวัติของกำนันนกนะครับนายประวีนนะฮะ
ก็ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะครับ

ตำบลตากล้องนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ได้เป็นกำนันต่อนะฮะท่านผู้ชมครับ
เมื่อสามมีนาคมห้าแปดนะครับ ขึ้นเป็นกำนันตำบลตากล้องนะครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านเดือนเดียวนะฮะถ้าดูเนี่ยสิบสามกุมภาห้าแปดเป็นผู้ใหญ่
มีนาห้าแปดเนี่ยเป็นกำนันเลยนะครับแล้วก็ยังพบว่ากำนันนกเนี่ย
ยังได้ขอครอบครองอาวุธปืนจากนายทะเบียนมากถึง สิบกระบอกด้วยนะครับ
นี่นะอันนี้คือประวัติของ อ่ากำนันนกนะฮะ อ่า
ก็อายุเพียงแค่สามสิบห้าปีนะคะแต่ว่าเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นกำนัน
คือผู้สื่อข่าวจริงแล้วรายงานด้วยนะคะว่าตอนจังหวะที่อยู่ที่กองปราบเนี่ย
เหมือนมีคนแจ้งกำนันนกว่าหน่องมือยิงที่เป็นลูกน้องคนสนิทเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่ก็ไม่แน่ใจกำนันนกจะโดนข้อหาเพิ่มไหมนะพี่อุ๋ย
ทำลายหลักฐานเพราะว่าเหมือนกับว่ามีข้อมูลว่าไปสั่งให้แม่บ้านลูกจ้างในที่เกิดเหตุเนี่ยล้างคราบเลือดออกด้วย
ท่านผู้ชมครับมันมีประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นในคดีที่เกิดขึ้นที่บ้านของกำนันนก
ที่สารวัสสิวถูกยิงเสียชีวิตมีตำรวจอีกนายหนึ่งบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
คำถามก็คือตำรวจยี่สิบกว่านายเนี่ยในงานยี่สิบเอ็ดนายเนี่ยไม่ช่วยเหลือเหรอ
หรือทำไมนิ่งเฉยไม่จับคนร้ายทำไมปล่อยเขาหนีไป
หรือมันเกิดอะไรขึ้นมีการมาทำลายหลักฐานต่างอีก
ทั้งภาพกล้องวงจรปิดการทำความสะอาดล้างคราบเลือดอะไรพวกนี้นะครับ
ล่าสุดวันนี้นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะครับ
โดยทางบิ๊กโจ๊กนะครับรองพบตรให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่าณขณะนี้คดีนี้จะถูกแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ
หนึ่งก็คือคดีฆ่านะฮะก็คือคดียิงสารวัตรสิวจนเสียชีวิต
คดีนี้อยู่ที่กองปราบรามนะฮะโอนย้ายคดีจากทางสพเมืองนครปฐมเนี่ยมาที่กองปราบราม
คดีวิสามันก็คือน่องท่าผานะฮะก็คือคนร้ายเนี่ย
คดีนี้จะอยู่ที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับท้องที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
และคดี ละเว้นการ ปฏิบัติหน้าที่ ก็คือตาม มาตรา หนึ่ง ห้าเจ็ด ของ ตำรวจที่อยู่ ในงาน นะครับ นะส่วนที่สองที่สามก็คือส่วนตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับนะ ว่ามีใครบ้าง กับ คดี วิสามัญ
เรื่องนี้นะฮะคดีนี้เนี่ยจะอยู่กับตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
โดยในส่วนของคดี วิสามัญและคดีของ ตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นายใน งานเลี้ยงเนี่ย นะฮะในเรื่องของคดี คดีหลัก ก็คือคดียิง สารวัตรนะฮะ
โจ๊กบอกว่าสองคดีนี้บิ๊กโจ๊กจะเป็นผู้ควบคุมดูแลคดีด้วยตัวเองนะครับ
ประเด็นที่หลายฝ่ายสงสัยเรื่องที่ว่ามีตำรวจมากมายในงานเลี้ยง
ทำไมตอนเกิดเหตุไม่ช่วยเหลือสารวัตรสิวจากการสอบปากคำตำรวจบางนายเนี่ย
โจ๊กบอกว่ายังได้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับ
และเท่าที่ ทราบ มือปืน ไม่รู้ เรื่อง ด้วย และ ไม่อยู่ใน เหตุการณ์ ไม่มี ความ แค้น อะไรกับ สารวัตรสิว สำนวนก็จะส่ง ไปกองปราบปรามนะครับ นะ ส่วนที่สองที่ สาม ส่วนตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ โดยมิ ชอบนะครับ นะว่า
ดังนั้นการที่มือปืนที่ไม่ได้รู้เรื่องกระทบกระทั่งไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะไรที่ว่าสารวัตรสิวมีอะไรกับทางกำนันนก
ไม่มีความแค้นส่วนตัวอะไรกับสารวัสสิวด้วยแล้วอยู่ไปยิงเขาเนี่ย
โจ๊กบอกว่านั่นแปลว่าต้องมีใครสั่งหรือทำตามคำสั่งใคร
ซึ่งตรงนี้จะต้องขยายผลนำไปสู่การแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่านะครับ
เบื้อง ต้น นะครับพล เอกสุรเช ษฐ์บอ กว่าได้ สั่งให้นำ ตำรวจ ทั้งหมดนะฮะ โดย เรื่อง ของข้าราชการตำรวจเนี่ย ที่กระทำตามหน้าที่ก็คือความ ผิดฐานหนึ่งห้าเจ็ดนะครั
และจะเดินทางไปสอบปากคำด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้ด้วยเวลา สิบนาฬิกาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่าคดี นี้ ไม่ซับ ซ้อนนะฮะ ไม่ซับ ซ้อน เท่ากับ คดีแอม ไซยาไนด์ นะครับนะว่ามีใครบ้าง ครับคดีวิสามัญ นะครับก็อยู่ใน ที่ชอบของตำรวจภูธร ภาคเจ็ด นะครับ ซึ่งผมก็จะกำกับ ในสองส่วนหลัง
คือถ้าถามปกติก็ไม่มีใครบอกนะครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องมัดด้วยพยานหลักฐาน
มันก็ต้องไล่ไปอย่างนี้นะครับเมื่อเกิดเหตุเนี่ยมันก็ต้องโหมกำลังนะครับ
จะเห็นว่าตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นตำรวจทางหลวงส่วนใหญ่เลยนะฮะซึ่ง
ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจการก่อสร้าง
ซึ่งมีเรื่องการประมูลรับงานก่อสร้างการสร้างทาง
ส่วนจะเกี่ยวกับเรื่องของสวยหรือไม่เดี๋ยวต้องตรวจสอบขยายผลเพิ่ม
การเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าผู้การ จังหวัด หรือ ว่าผู้ กำกับการ โรงพักพื้นที่เข้มแข็ง และผู้มีอิทธิพลเนี่ยจะมีอิทธิพล ไม่ได้ ถ้าไม่มี ตำรวจอยู่ เบื้องหลัง อ๋อท่านท่าน คุยกับ ผบตร อันนี้อันนี้ ผมยังไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ว่าผมก็เชื่อมั่นว่าท่านก็ต้องต้องเข้มงวดกับเรื่องนี้ครับนะเรื่อง การปฏิบัติ หน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย ไล่จากตัวกำนันนกนะครับแล้วไล่ไปถึงคนที่เชื่อมโยงทั้งหมดนะครับนะแล้วต้องล้าง
รักษาราชการ ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะครับบอกว่าตอนนี้ได้สั่งตั้ง
คณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับเท่าที่ทราบ
ตำรวจสังกัดทางหลวงหลังเกิดเหตุได้พยายามจะช่วยชีวิตสารวัตรสิวนะครับ
แต่อ้างว่าไม่ทราบปมเหตุ แต่ที่รู้มาก็คือเป็นเรื่องของการหยามศักดิ์ศรีกัน
อย่างใกล้ชิดก็พบว่า วันหลังผมว่าง
ผมอยากจะเชิญกำนันมากินข้าวที่ทางหลวงหน่อย อาจจะว่างๆก็อาจจะรับคำ เทียบเชิญผมหน่อยก็ดีนะ
ผมในนามของสารวัตรเต่าที่เคยอยู่ตรงนี้อะไรพวกนี้นะ
พอเป็นเรื่องของการหยามศักดิ์ศรีไม่ให้เกียรติกันก็ กำนันอาจจะ โตไวเกินไปหน่อย
อายุยังน้อยวุฒิภาวะยังไม่ ไม่ถึงกับผู้ใหญ่นะครับ
การตัดสินใจก็ไม่ดีนะครับ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต้นเหตุของเรื่องมันเกิดจากอะไรกันแน่
คือเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปใช่ไหมคะที่บอกว่า
ทางกำนันนกคุยกับสารวัตรสิวขอช่วยโยกย้ายตำแหน่งให้กับหลานหน่อย
แล้วท่านก็ไม่ยอมทำให้ท่านบอกว่าต้องเป็นไปตามขั้นตอนทุกอย่างอะไรแบบนี้
แล้วกำนันก็เลยโมโหแล้วก็เลยเกิดเรื่อง
แต่วันนี้ข้อมูลคืบหน้าเพิ่มเติมก็คือมันน่าจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้น
เป็นเรื่องของสวยมันใช่เรื่องสวยหรือเปล่า
คือนักข่าวถามเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีเลยนะคะ
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ท่านนายกเศรษฐาบอกว่า แย่กว่าการซื้อขายตำแหน่ง
ก็คือผู้มีอิทธิพลจะขอโยกย้ายตำรวจ ย้ำว่าเรื่องนี้ต้องเอาจริงเอาจัง
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รายงานมาแล้ว
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่า มันเป็นเรื่องสวย มีเรื่องสวยเข้าไปเกี่ยวข้อง
นายกเศรษฐาบอกว่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เรียกตำรวจที่เป็นข่าวเข้าไปสอบสวนแล้ว
ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องสวยจริง
ก็จะต้องมีการดำเนินการ ให้นโยบายย้ำไปหลายครั้ง
ว่ารัฐบาลนี้ต้องไม่มีซวย ต้องไม่มีเรื่องของผู้มีอิทธิพล
มามีบทบาทในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ รัฐมนตรีทุกท่านรับทราบแล้ว
เชื่อว่าคงไม่มีใครกล้า ส่วนที่ตำรวจวิสามัญหนองท่าผามือยิง
นะคะท่านนายกเศรษฐาบอกว่า อันนี้ไม่ทราบ
ไม่ทราบในส่วนของรายละเอียดก็น่าจะเป็นตามยุทธวิธีของตำรวจนะคะ
ก็เดี๋ยวลองฟังท่านนายกเศรษฐาพูดถึงประเด็นตรงนี้นิดนึงค่ะ
เคสที่เกิดขึ้นเนี่ยที่นครปฐมเนี่ยผมเข้าใจว่าแย่กว่านั้นอีก
คือผู้มีอิทธิพล ใช่ไหมครับจะขอโยกย้ายตำรวจเท่าที่ได้ยินมานะครับ
ที่ทาง ผู้สื่อข่าวถามหรือเปล่าเป็นของการตัดตอนผมคิดผมไม่
ผมว่าไม่น่านะครับ ก็ได้ทราบมาว่ามีการ
แต่ว่า เราไม่ยอมรับ การโยกย้ายที่
นะครับการที่เส้นสายการที่เกี่ยวกับเรื่องสวยเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง
เกี่ยวเรื่องผู้มีอิทธิพลในทุนมามีบทบาทในการโยกย้ายข้าราชการ
รัฐบาลนี้ไม่เห็นด้วยไม่ยอมรับและก็จะทำให้ดีขึ้นครับ
ส่วนท่านนี้ค่ะดูแลกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและมทหนึ่งนะคะ
สั่งเลยกำนันนกเนี่ยต้องออกจากราชการไว้ก่อน
แล้วก็สั่งการให้ขึ้นบัญชีดำผู้ทรงอิทธิพล

ไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบที่นครปฐม
แล้วใครจะมาขึ้นบัญชีดำผู้ทรงอิทธิพลในแต่ละพื้นที่ล่ะ
คนนี้ค่ะ นายชาดาไทเศษค่ะ
บอกว่าให้ไปดูเลยให้ไปสอดส่องไปตรวจสอบเลย

ต้องแบบมีบัญชีดำไว้เลย
ฟังเสียงท่านรัฐมนตรีอนุทินค่ะ
กำลังจะ ขอให้ท่าน ขอให้ กำนันนกเนี่ยมามอบตัวนะครับ
แล้วก็คงจะมีการสั่งให้ออกจากราชการจุดปฏิบัติ
หน้าที่ไว้ก่อนนะครับก็ขอ ขอให้ เราก็ต้องมานั่งดูแล
ต้องต้องมานั่งดู ดูว่าพฤติกรรมหรืออะไรของของคนเหล่านี้ไปคุกคาม
ท่านผู้ชมครับคำถามที่ว่าตำรวจยี่สิบเอ็ดนายตามข่าว
ที่บอกว่าอยู่ในงานเลี้ยงในคืนวันเกิดเหตุ
ที่บ้านที่ที่พักของกำนันนกเนี่ย ไม่มีใครช่วยตำรวจที่ถูกยิง
จนบาดเจ็บสองนายเลยเหรอ สารวัสสิวนี่สาหัสก่อนนะฮะ
ที่ท่านจะเสียชีวิตหรือไม่มีใครไปจับคนร้ายมือยิงเลยเหรอ
มันมีการยิงกันในงานเลี้ยงอย่างเงี้ยหนีไปสองคนเนี่ยนะฮะ หายไปไหนกันหมดนะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเราได้ สอบถามนะฮะได้สัมภาษณ์ไปยังหนึ่งในตำรวจที่อยู่ในงานนะครับ
คือวันนี้ในเปิดปากกับภาคภูมิผมก็คุยกับบิ๊กโจ๊กนะฮะ
ท่านบอกว่า ยี่สิบเอ็ด นายเนี่ยไม่เกี่ยวกับสารวัตรสิวแล้วก็ตำรวจอีกนายหนึ่งที่บาดเจ็บนะ
อันนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนายที่มาร่วมงานเลี้ยงแล้วก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าไม่ช่วยเหลือ
ไม่ระงับเหตุเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมดูแผนผังหน่อยนะฮะอย่างที่ทราบนะครับในงานคืนวันนั้นเนี่ย
กันยายนเนี่ยที่บ้านของกำนันนกเนี่ยจะแบ่งโต๊ะเป็นสองโต๊ะ
ที่เป็นโต๊ะจีนโต๊ะเลี้ยงเนี่ยแต่โต๊ะหลักคือโต๊ะประธานตรงนี้นะฮะ
หมายถึงโต๊ะเดียวแล้วก็มีนายตำรวจนั่งกันอยู่เนี่ย
คนที่เราสัมภาษณ์ด้วยนะฮะขอดูแผนผังก่อนที่มีชื่อก่อนนะฮะ
อันนี้โต๊ะเป็นอย่างนี้นะครับโต๊ะประธานตรงนี้นะฮะ
ด้านล่างสุดนะฮะ พันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร
ภูมิกับการสอนอพญาไทย เกิดคำถามทันทีเลยค่ะว่า
อ้าวผู้กำกับสนพญาไท ไปเกี่ยวอะไรกับเขาด้วย อ่า
ไปถึงนครปฐมเนี่ยนะ นี่งานเลี้ยงที่นครปฐมนะ
อ่าก็ท่านเคยเป็นทางหลวงที่นี่ ท่านบอกแบบนี้ท่านให้สัมภาษณ์วันนี้นะคะ
ก็คงจะชวนชวนกันมาหรือยังไรแต่คำถามที่ว่าเอาตกลงไม่มีใครช่วย
ไม่มีใครระงับเหตุเลยเหรอ พันตำรวจเอกกฤษฎาพรบอกว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พันหน่วยกิจสดาพรบอกว่าในคืนวันนั้นเนี่ย
พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์นี่อยู่ตรงไหนเอาขอดู
พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หน่อย อยู่ขวามือ ค่ะ
อยู่ด้านล่างของตำรวจที่บาดเจ็บนี่นะฮะพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์นะครับ
มีตำแหน่งเป็นภูมิกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
เป็นคนชวนให้พันธุเอกกิจสุดาพรเนี่ยมาร่วมงานเลี้ยง
ในฐานะที่เป็นตำรวจทางหลวงเก่าในพื้นที่นครปฐม ในงานเลี้ยงก็จะมีสองโต๊ะนะฮะ
ซ้ายขวาซ้ายจะเป็นโต๊ะยาวขวาเป็นโต๊ะตัวเดียว แบบโต๊ะจีนแบบนี้
นะฮะ พันตำรวจเอกกฤษฎาพรบอกว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุนะคือตอนยิงกัน ค่ะ
กำนันนกเนี่ยมาขอให้สารวัตรสิวเนี่ยโยกย้ายหลานชายจริง
แต่สารวัตรสิวไม่ยอม อาจจะทำให้กำนันนกเนี่ยเสียหน้า
ทีนี้มันมีข่าวว่านอกจากนั้นยังมีการดวนเหล้าต่อด้วย
เพราะว่าพอไม่ยอมย้ายให้แล้วก็เริ่มมีการโมโหกันเนี่ย
บางข่าวบางรายงานบอกว่ากำนันนกกับสารสิวก็เหมือนกับกำนันนกก็ไปท้าดวลเหล้า
แล้วดวนเหล้าแพ้ก็เลยยิ่งเสียหน้าไปใหญ่
แต่เรื่องนี้ภูมิกับการสอนอพญาไทบอกว่าไม่น่าจะใช่นะฮะ
เพราะพอกำนันนกคุยกับสารวัตรสิวเรื่องขอย้ายหลาน แล้วสารวัตรสิวไม่ทำให้
ยิงเลยฮะมันมีการยิงเกิดขึ้นเลยครับคุยเสร็จยิงเลยไม่มีการดวนเหล้า
พันหน่วยกิจสุดาพรยอมรับว่าตกใจมากตอนนั้นตกใจมากนะฮะแล้วก็งงมาก
แต่ก็รีบเข้าไปประคองสารวัตรสิวแล้วตะโกนเรียกลูกน้องให้เอารถแคมรี่ของตัวเองเนี่ยมารับสารวัตรสิว
แล้วขับพาออกจากที่เกิดเหตุเพื่อไปโรงพยาบาลนครปฐม นี่เป็นแบบนี้นะครับ
ซึ่งตำแหน่งการนั่งในรถเนี่ยมีลูกน้องของภูมิกับการสอนอพญาไทเป็นคนขับ
แล้วก็สารวัสสิวเนี่ยก็ถูกพามานั่งข้างหน้าข้างคนขับ ส่วนพันตำรวจเอกสุดาพรบอกว่าตัวเองเนี่ยไปนั่งเบาะหลัง
ถามว่าทำไมไปนั่งเบาะหลังเพราะจะคอยระวังหลังให้ กลัวว่าจะมีการตามมาทำร้ายกันอีก ค่ะ
และระหว่างทางก็พยายามโทรศัพท์หาผู้อำนวยการโรงพยาบาลตลอด
เพื่อจะให้เตรียมการช่วยเหลือสารวัตรสิวที่ถูกยิงมาอย่างเร่งด่วน
เพราะว่าถูกยิงมากระสุนเข้าไปหลายนัด
จากนั้นก็โทรไปหาลูกน้องที่เป็นอดีตตำรวจทางหลวง
ให้เอารถเนี่ยไปปิดทางเข้าออกบ้านของกำนันนกสถานที่จัดเลี้ยง
เพื่อป้องกันคนร้ายหลบหนีแต่ลูกน้องแจ้งกลับเลยฮะ
เพราะหลังจากพาสารสิวไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ได้กลับเข้าไปที่งานเลี้ยงอีก
หลังจากให้ข้อมูลกับเรานะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปให้ปากคำกับบิ๊กโจ๊กนะ ค่ะ
แต่ล่าสุดเนี่ยมีเอกสารตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงพันตำรวจเอกกฤษฎาพรผู้กำกับการสอนอพญาไทนะฮะ
ที่กรุงเทพเนี่ยหลังจากมีข่าวไปร่วมงานเลี้ยงแล้วมีกรณีนี้เกิดขึ้นนะ
เป็นการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงว่าได้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่
โดยผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเป็นคนลงนามนะฮะ และก็ระบุว่าต้องรายงานผลกลับมาภายในเจ็ดวัน

ผู้การว่าว่าไงบ้างครับพี่กี่ตั้งกับกี่วันเอ่ย

ตรวจสอบข้อเท็จจริง พี่มีคำสั่งที่หกสามเจ็ดทับสองห้าสี่หนึ่งนะรองรับอยู่

ไปเขาเรียกอะไรอะ ในเขตปริมณฑลน่ะ ก็ไม่ต้องขอไม่ไม่ไม่ได้พักค้างไม่ได้พักแรมค้างคืนน่ะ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
ส่วนเนี้ยที่นักข่าวที่ข่าวมันก็คือไม่ได้ผิดอะไร

วันเกิดก่อนจะมีเรื่องอะครับพี่เหตุเหตุการณ์เป็นไงบ้าง
ตามข่าวตามข่าวน้องตาม นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวครับพี่
จากผู้เห็นเหตุการณ์ ครับ พอพอพอแล้วน้องพอแล้วพอแล้วครับน้องพอแล้วนะโอ เคนะ
คือภูมิกับการสอนอพญาไทยก็พยายามบอกว่า
เรื่องที่ท่านไปร่วมงานเลี้ยงถ้าในส่วนของโรงพักคนนั้นเองมันไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะไม่ได้ต้องแจ้งผู้บังคับบัญชาไม่ได้เข้าข่ายที่ต้องแจ้งอะ
ไม่ได้ว่าขาดงานไม่ได้อะไร ไม่ได้ไปค้างคืนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ที่บิ๊กโจ๊กเรียกทั้งหมดในงานเนี่ยไปสอบปากคำพรุ่งนี้สิบโมงเช้าคือกรณี
ช่วยหรือไม่ช่วยระงับเหตุหรือไม่ระงับเหตุ
ไล่ตามจับคนร้ายหรือไม่ตรงนี้ต้องรอฟังพรุ่งนี้นะฮะ
ทุกผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้มีเอกสารสั่งย้ายตำรวจ
สังกัดตำรวจภูทรภาคเจ็ดอีกสามนายนะฮะ
ภูมิกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม พันตำรวจโทภทร
วรยาวิสุทธิ์สารวัตรสอบสวนของสพสะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรี
และพันธมตรีเกียรติศักดิ์สมศุขสารวัตรสืบสวนของสพกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครโดยให้ย้ายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
โดยขาดจากตำแหน่งเดิมระหว่างที่มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
โดยพลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด

ค่ะ และที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือบิ๊กโจ๊กก็ให้สัมภาษณ์ว่า
เวลามีการพูดคุยกับตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ยี่สิบกว่านายอะค่ะ

โอ้โหแล้วแถมทำไมยังปล่อยให้ทำลายหลักฐานในจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะล้างคราบเลือด
คือรายการเปิดปากกับภาคภูมิได้คุยกับผู้การแต้มใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมิวเล่าคร่าวเผื่อพี่อุ๋ยมีอะไรเสริมเพิ่มเติมเชิญเลยนะคะ
ก็คือพลตำรวจรีวิชัยสังประภัยค่ะอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
หรือผู้การแต้มมาคุยกับพี่อุ๋ยในรายการเปิดปากกับภาคภูมิเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ มีการตั้งคำถามว่าตำรวจตั้ง ยี่สิบ กว่านาย ระดับผู้กำกับถึง สาม คนอยู่ในที่เกิดเหตุทำอะไรกันอยู่ทำไมไม่ชาร์จตัวผู้ก่อเหตุ ยอมรับว่ารู้สึกอึดอัดที่ตำรวจกลุ่มนี้ปล่อยให้เพื่อนเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้
ซึ่งเป็นตำรวจน้ำดีด้วยที่ถูกส่งไปแก้ไขปัญหาสวยสติ๊กเกอร์
ถ้าตัวเองเป็นผอบตรนะจะไล่ออกให้หมดเลย
ผมเนี่ยนะถ้าผมเป็นผบตรนะ ผมไม่ใช่สอบอย่างเดียวนะ

คุณจะมาบอกนอกเวลางานไปงานเลี้ยง ไม่ได้ไม่ได้ตำรวจไม่มีนอกเวลาครับ อ่า
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางเขาส่งไปเพื่อแก้ปัญหาเรื่องส่วยทางหลวงเนี่ย อ่า
เรื่องสติ๊กเกอร์นะ อ่า ใช่ไป แก้ปัญหาแล้วเขาตำรวจนี้ก็เป็นตำรวจน้ำดีนะ ครับ
และผมยังไม่รู้เลยว่าจริงแล้วที่มันมีเหตุกันเนี่ย
มันกุ่นมาก่อนนี้หรือเปล่าเพราะน้องนี่ก็ตรงไปตรงมาหรือเปล่า
และคนเพื่อกำนันนี่ทำอาชีพเกี่ยวกับรถบรรทุกอะไรหรือเปล่า

สาเหตุมันจะเกี่ยวกับการโยกย้ายจริงหรือเปล่า
ผู้การแต้มพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจกับผู้มีอิทธิพลนะคะ
โดยเฉพาะผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ค่ะ
บอกว่ากำนันบางคนเนี่ยนะเชื่อไหม
มีลูกพี่เป็นนักการเมืองทำตัวเป็นผู้กว้างขวาง
ข้าราชการบางคนก็เลยต้องวิ่งเข้าหาเพื่อหวังความก้าวหน้า
ก็เลยต้องมีการจัดงานเลี้ยงเพื่อโชว์บารมี
จัดงานเลี้ยงบ่อยแม่บ้านในบ้านของกำนันนกก็บอกนะ
ว่าบ้านกำนันนกจัดงานเลี้ยงบ่อยวันเกิดเนี่ยโหทุกปี
อย่างกำนันนกอะยังอายุน้อยนะสามสิบสี่ สามสิบห้า
ผู้การแต้มบอกว่าเมื่อมีอำนาจก็เลยอหังกากล้าทุบโต๊ะใส่ตำรวจ
หน่องเป็นลูกน้องก็เลยกล้าไงก็เลยยิ่งกล้าที่จะก่อเหตุอุกอาจไง
คือก็ขนาดลูกพี่ยังทุบโต๊ะต่อหน้าตำรวจได้
ใช่ก็เหมือนกับว่าพยายามจะคุยกับท่านสารวัตรสิวว่าช่วยโยกย้ายตำแหน่งให้หลานหน่อย
ท่านสารวัสสิวท่านก็ปฏิเสธบอกไม่ได้หรอกทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอน
เหมือนกับจังหวะแรกกำนันนกทุบโต๊ะแล้วเดินออกไปแป๊บนึงแล้วย้อนกลับมาใหม่มาขอซ้ำอีกรอบ
คือตามรายงานเนี่ยบอกถึงขั้นตำรวจต้องตามไปขอโทษ ต้องไปขอโทษนะฮะเนี่ยลูกน้องก็เลย
เนี่ยนะฮะ คือผู้การแต้มพยายามจะอธิบายว่าโมเดลของของไอ้ไอ้ความเป็นอิทธิพลมาเฟียหรือว่าการเบ่งบารมีเนี่ย
มันก็จะผูกโยงกันอยู่สามจุด
ต่อหน้านะ เป็นความ เชื่อนะ คุณต้อง จับกุมได้เลย ผม เนี่ยนะครับเพราะท่านบอกท่านก็เคยเป็น ตำรวจทั้ง นครบาลนะฮะหรือว่าในพื้นที่ภูธรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็คือผู้นำท้องถิ่นถ้าไปผูกโยงกับนักการเมืองจะเป็นระดับชาติหรือระดับไหนก็แล้วแต่เนี่ย
พอผูกโยงกันปุ๊บเนี่ยข้าราชการในพื้นที่เนี่ย ก็จะเข้าหาแหละ
หรือผู้นำท้องถิ่นก็จะ ไป ไปเกี่ยวเนื่องกับข้าราชการในท้องที่
แล้วมันก็จะผูกโยงกันเป็นสามเหลี่ยมทันที
สามเหลี่ยมตรงเนี้ยถ้าไปเอื้อประโยชน์กันในทางไม่ถูกต้องเนี่ย
อันนี้เสร็จเลยเรียบร้อยเลยนะฮะ
บ้านของกำนันนก โอ้โหเนี่ยเห็นไหม
มีรถหรูมีสระว่ายน้ำแล้วก็เหมือนกับทำธุรกิจจากการตรวจสอบล่าสุด
ก็คือพวกก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ใช่ไหมคะมูลค่าเป็นหลักพันล้านเลยนะคะ
หลักพันล้านนะฮะ ใช่ค่ะหลักพันล้านค่ะ
แล้วมีรถบรรทุกอยู่ร่วมหนึ่งร้อยคันอะ ค่ะ
นั่นไงไม่รู้ว่ามีรถบรรทุกเป็นร้อยคันถึงต้องคุยกับตำรวจทางหลวงบ่อย
ทางหลวงบ่อยหรือเปล่าแต่สารวัตรสิวเนี่ยผู้การแต้มบอกว่า
คือเขาเป็นสารวัตรตรงฉินถูกส่งมาเพื่อจัดการเรื่องสวยสติ๊กเกอร์เลยนะ ค่ะ
นี่เพิ่งไปครั้งแรกเลยนะบ้านสารวัตรนกเนี่ยนะฮะ